มันมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้
เกิดขึ้นนะคะสักเวลาประมาณตีห้านี่เอง
ใครผ่านไปแถวนั้นที่ออกมาทำงานกันแต่เช้าน่าจะตกใจ

ใช่ค่ะมันเป็นสวนสาธารณะคุณผู้ชม
ใครขับรถผ่านเช้านี้น่าจะได้เห็นนะคะ

แล้วคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
อันนี้คืออย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นสักช่วงเวลาประมาณตีห้า
คือรถคันนี้ตกจากทางด่วนนะคะเป็นทางด่วนตรงรามอินทราอาจนรงค์ค่ะ
ที่เกิดเหตุตรงตรงจุดที่รถตกคือสวนสาธารณวัชราพิรมรามอินทา
มันอยู่ใต้ต่อหม้อทางพิเศษตรงนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นแยกตัววาย
ซึ่งพอไปเจอเนี่ยก็ไปเห็นรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสามสีดำคันนี้สภาพ
ไม่ต้องพูดถึงตกลงมาสูงขนาดนั้นนะคะ
คือเขาไปพุ่งเสยแบรีเออร์ค่ะแล้วเหินตกลงมากลางสวน
บอกเลยแปดเมตรนะคะคุณผู้ชมรถมันก็พลิกคว่ำหลายตลบ
แล้วคนขับเนี่ยเป็นหญิงสาวด้วยนะคะเธอบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ทราบชื่อคือนางสาวจิราพรแสงจันทร์อายุสามสิบเก้าปีศีรษะเนี่ยแตก
และหลังคาเนี่ยรถมันยุบแล้วมันก็ทับตัวเธออยู่
เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยความทุลักทุเลนะคะ
พยายามใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเอาตัวเธอออกมา
สุดท้ายรีบนำตัวนะคะส่งโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีทำการรักษาค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไปสอบสวนข้อมูล
ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะว่าหญิงสาวรายนี้นะคะที่ทราบชื่อคือจิราพรเนี่ย
แล้วตำรวจบอกว่าเป็นไปได้ว่าหลังเลิกงาน
เธอคงขับรถขึ้นทางด่วนจะกลับบ้านนี่แหละแต่อาจเกิดวูบหลับใน
สุดท้ายรถก็เลยไปพุ่งชนแบรีเออร์และเสยขอบทางพิเศษตรงช่วงแยกตัววายตรงนั้น
อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมดูเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะ
นี่แหละค่ะแล้วสุดท้ายรถมันก็เลยตกลงมาด้านล่างค่ะ
คนขับหญิงสาวรายนี้เธอคาดเข็มขัดนิรภัย
ตัวเลยไม่หลุดออกมา ถูกต้องถ้าเกิดว่าคุณลองคิดภาพว่า
ถ้าเธอไม่คาดเข็มขัดนิรภัยหลุดออกจากรถนะคุณ
นะก็เป็นว่าตอนนี้ส่งไปรักษาอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลของเธอด้วย
แล้วก็ติดตามญาติพี่น้องนะคะก็ประสานมาให้เข้ามาดูแลเธอต่อไปละค่ะ
อืมแบบมันก็จะมีเรื่องของทรัพย์สินของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยตรงเนี้ย

คือทีนี้หลังจากนี้ก็ต้องมาดูไงเรื่องของการชดใช้ทรัพย์สินของการทางต่อไปด้วยนะ